ช่วงแรกมาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
เป็นรถกระบะไปชนท้ายรถบรรทุกหกล้อ
รถกระบาดเสียหลักตกข้างทางเป็นช่องระบายน้ำไป
แต่ว่าคนขับไม่เป็นอะไรเลย

ก็เลยรอดปลอดภัยคุณผู้ชม

อุบัติเหตุรายนี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนสุขประยูนครับ
ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบรถกระบะโตโยต้าสีขาว
ทะเบียนผอพึ่งยยักษ์สี่ห้าสี่หนึ่งชนบุรี
ตกลงไปอยู่ในร่องระบายน้ำข้างทางครับ
สภาพรถโอ้โหก็เสียหายแล้วครับ
เสียหายทั้งด้านหน้าด้านข้างหลังคาก็ยุบ
เดินออกมาจากซากรถกระบะได้
หน้าตาเฉยไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะฮะ
ตำรวจกับทางด้านของกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
ถึงกับต้องสงสัยแล้วก็งงตามกัน
ว่าทำไมถึงไม่ได้เป็นอะไรเลย
ทั้งที่สภาพรถเนี่ยมันเสียหายมากคุณผู้ชมดูเอาละกัน
มันตกไปมันยุบไปหมดนะฮะแล้วก็อยู่ในร่องของช่องระบายน้ำด้วย
ใกล้กันพบรถบรรทุกหกล้อเป็นรถบรรทุกน้ำแข็งอีซูซูสีน้ำเงิน
ทะเบียน แปดสอง สองศูนย์ศูนย์เก้า จังหวัดชลบุรี หลายคนก็ไปจ้องทะเบียนรถเขานะครับ
สภาพด้านท้ายรถเนี่ยก็พังเสียหายน้ำแข็งตกกระจัดกระจายบนถนนแล้วก็ละลายไปนะครับ
จากการสอบถามนางสาวประทุมบอกว่าขณะขับรถไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ไม่ทันสังเกตว่ามีรถบรรทุกหกล้อที่ส่งน้ำแข็งจอดอยู่
ก็ตกใจรีบหักหลบทำให้ไปชนท้ายกับรถบรรทุกหกล้อ
รถของตัวเองนั้นจะเสียหลักตกลงไปในร่องระบายน้ำ
หลังเกิดเหตุก็ตั้งสติได้แล้วก็ออกมาจากรถ
ส่วนเธอเนี่ยไม่ได้รับอันตรายเชื่อว่าเป็นเพราะว่าเธอห้อยพระดี
เขาบอกว่าห้อยพระปิดตาหลวงพ่อแก้วแห่งวัดหนองตำลึง
ซึ่งเป็นพระเกจิชื่อดังของจังหวัดชนบุรี